คุณผู้ชมครับ คืบหน้าล่าสุดนะครับ กรณีที่มีการยิงกันในสนามชนไก่ที่นครปฐมนะครับ
ผู้ก่อเหตุในเบนนั้นก็หนีการจับกลุ่มของทางตำรวจล่าสุดมีข่าวคุณผู้ชมครับ
มอบตัวแล้วให้ดูภาพวันที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คือสุดท้ายสารภาพนะบอกยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัดแล้วก็กระหน่ำยิงต่ออีกสี่นัดจนคนตายแน่นิ่งนะครับนะครับ
โดยทางตำรวจภูทรภาคเจ็ดคุณผู้ชมครับเดี๋ยวลองให้ดูภาพเหตุการณ์นะ
นี่ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่เกิดเหตุนะครับ
ทางตำรวจภูธรภาคเจ็ดครับแถลงผลการจับกุมนายเบนเหล่างามอายุยี่สิบเก้าปีนะฮะ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลนครปฐมนะครับพร้อมกับพวกอีกเจ็ดคนก่อเหตุครับ
ใช้อาวุธปืนยิงนายพิรุณยศเครือเสียชีวิตที่สนามชนไก่แห่งหนึ่งในอำเภอดอนตูมนะครับ
ที่นครปฐมเย็นวันที่แปดตุลาคมที่ผ่านมาหลังจากนั้นก็หนีไป
สุดท้ายก็ติดต่อมอบตัวกับตำรวจครับหลังจากถูกประกาศจับกดดันไล่ล่าจากตำรวจอย่างหนัก
ต่อมาครับ ตำรวจก็นำตัวนายเบนนะฮะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่สนามจุดที่เกิดเหตุครับ
นายเบนเนี่ยบอกว่าตัวเองเอาปืนนะฮะซุกซ่อนมาในกล่องมาถึงก็เอาอาวุธปืนเนี่ยนะครับ
เหน็บไว้ที่เอวเดินลงมาในสนามครับพอเกิดการตะลุมบอลขึ้นเนี่ย
เอาปืนยิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัดนะฮะแล้วก็เอาปืนจ่อยิงผู้เสียชีวิตสี่นัด
หลังจากนั้นก็นอนแน่นิ่งไปแล้วตัวเองก็วิ่งหนีไปขึ้นรถครับ
ขับหลบหนีไปนะครับเบื้องต้นครับตำรวจแจ้งข้อกล่าวหากับนายเบนนะฮะ
ฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็พกพาปืนไปในที่สาธารณะนะฮะ
ผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคนครับตำรวจแจ้งข้อหาช่วยเหลือผู้ก่อเหตุ
แล้วก็ทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นออกไปนะฮะ
แล้วก็เนี่ยกับทางผู้ที่ก่อเหตุนะครับ
ทำลายพยาหลักฐานต่างๆในคดีครับ
แน่นอนนี่ก็ในที่สุดนะตั้งแต่วันที่แปดตุลาคมคุณผู้ชมฮะ
นายเบนก็มอบตัวแล้วนะ นะครับอืม